แล้วลิงก์นั้นพอมันกดเข้าไปได้แล้วมันจะให้กรอกข้อมูลอะไรเยอะเลยนะคุณทัศ

กรอกเสร็จปุ๊บกลายเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเหล่านี้
ล่าสุดก็มีการส่งมาล่อลวงรับสมัครงานบ้างหรือว่าล่อลวงให้คุณโอนเงินไปให้เขา
มีผู้เสียหายก็สูญเงินเป็นล้านเลย
มีผู้เสียหายแจ้งมาทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ต้องไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้

นี่ฮะก็ต้องพาไปหาตำรวจที่โรงพักเลย
ทางบริษัทก็เลยพาผู้เสียหายที่ถูกมิจฉาชีพแอบอ้างโลโก้และชื่อของบริษัทและบริษัทในเครือเนี่ย
ไปรับสมัครทำงานออนไลน์กับเราไหม
อย่างนั้นอย่างนี้หลอกเหยื่อให้แชททำการโหลดแอปเถื่อน
หลอกเงินลงทุนทำภารกิจเช่นวีดีโอ
ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะดูวีดีโอทางโซเชียลมีเดีย
หรือคุณต้องการทายผลพนันต่าง
อ้างว่าทำแล้วได้ผลตอบแทนสูงก็สุดท้ายก็ไม่ได้เงิน

เพราะว่ารายนี้สูญเงินไปเกือบห้าแสนบาท
คุณเอาจริงนะตอนแรกพอมิจฉาชีพมันใช้วิธีการแบบนี้นะ

เพราะว่าตอนแรกเขาลองทำดูให้ดูใช่ไหม
ให้ดูวีดีโอผ่านทางออนไลน์เอามาดูแล้วมันได้ตังค์อะ
ทีนี้ตายใจเลยค่ะเขาจะให้ลงทุนอะไรมา
ก็จะเพิ่มเงินไปเพื่อให้ภารกิจนั้นมาสำเร็จ

ใช่ค่ะทีนี้ก็มีโอนตังไปหลักพันจนไปถึงหลักแสนเลย
ฉันยังได้ผลตอบแทนแล้วถ้าเกิดฉันลงเงินเยอะ

ทีนี้ค่ะมีคนมาอ้างตัวว่า
นี่มีอาจารย์เป็นคนนำภารกิจ

ว่าเอ้ยนี่ฉันไงฉันไงฉันก็เล่นแอปนี้เหมือนกัน
นี่มันยิ่งหลอกให้คนเชื่อไปอีกนะคะแล้วท้ายที่สุดนะพอจบภารกิจเรียบร้อยแล้ว
ความจริงต้องถอนตังค์ออกมาได้ใช่ไหมทีนี้เขาจะอ้างเหตุผลแล้วว่าอ๋อยังเบิกเงินไม่ได้
เดี๋ยวต้องเอาเงินมาเติมหน่อยนะเอามาเติมแล้วเดี๋ยวจะได้เงินทั้งหมดเลย
ทีนี้พอฝั่งคนที่เป็นเหยื่อรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วทำไมฉันต้องเอาตังค์มาเติมอะ
ไม่พอใจมิจฉาชีพนะก็ขู่ด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะฟ้องร้อง
ตายแล้วเธอเอาตังค์ฉันไปแล้วเธอยังมาขู่ว่าเธอจะฟ้องฉันอีกเหรอ
ว่านี่โอนไปเถอะอย่าคิดมากฉันเนี่ยโอนแล้วแล้วก็ถอนตังค์ออกมาได้ด้วย
เหยื่อก็ตายใจค่ะไปหาหยิบยืมกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อที่จะโอนเงินไปให้
แล้วต้องการจะปิดภารกิจสุดท้ายไม่ได้ตังค์ค่ะ
โอ้โห ถ้าลงทุนหนึ่งพันก็ได้กำไรสามร้อยบาทประมาณนี้ค่ะก็เลยลองเสี่ยงดวงดูว่าเฮ้ยได้จริงหรือเปล่าเลยตอนแรกก็โอนเงินหนึ่งพันไปก่อนแล้วทีเนี้ยมันได้จริงๆเราก็เลยแบบเออมีความแบบน่าจะ
จากบริษัทจริงก็เลยแบบ ทำไปเรื่อย

สี่พันค่ะแล้วทีเนี้ยก็มาถึง
มันจะมีภารกิจสามภารกิจสุดท้ายเหมือนเหมือนแบบเราก็ทำผิดเราก็ทำผิดพลาด
ก็เลยแบบ เขาก็ไม่ให้เราถอนเงินออกจากระบบอะค่ะบอกว่าต้องเป็นเงินต้องไปหาเงินจำนวนหลักแสนเพื่อมา
ปลดล็อกบัญชี ใช่ใช่ค่ะ
เขาคงมีวิธีการที่มันค่อนข้างจะแยบยนต์ทำเป็นขบวนการ
จากหลักพันสองพันสามพันสุดท้ายเสียเป็นแสนนะครับใช่
แล้วไปกู้เขามาเนี่ยก็ต้องหาเงินไปใช้เขาด้วยแล้วก็ตัวเองก็เสียเงินเป็นแสนอีกด้วย
เขาเป็นผู้เสียหายเหมือนกันเพราะว่าโดนแอบอ้างอีกทีหนึ่ง
ฝ่ายกฎหมายของบริษัทก็บอกว่าตอนนี้นะมีคนติดต่อสอบถามไปเยอะ
แจ้งเรื่องไปทางช่องทางติดต่อของบริษัทมากกว่าสิบราย
ความเสียหายสูงสุดเนี่ยมีหนึ่งรายเนี่ยประมาณสักหนึ่งล้านบาทได้
ซึ่งบริษัทบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะก็ได้มีการประกาศแจ้งเตือนไปแล้ว
ตามช่องทางต่างของบริษัทเนี่ยระวังอย่าลงเชื่อ
โลโก้แบบนี้น่าจะชินตากันนะครับนะฮะเพราะว่าก็แจ้งเตือนกันไปและติดต่อ
หน่วยงานที่กำกับดูแลที่เกี่ยวข้องแล้วเพื่อให้ดำเนินการในเรื่องนี้
ฟังทางด้านของบริษัทนี้หน่อยนะครับ
เข้ามาที่เป็นผู้เสียหายฮะในการแนะนำในการจัดเตรียมเอกสาร เพื่อดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีนะครับในส่วนของเขา และซึ่งในวันนี้เองเนี่ยทางทีมงานของเราก็ได้พาหนึ่งในผู้เสียหายได้มาแจ้งความด้วยนะครับ และส่วนกรณีที่มิจฉาชีพเนี่ยแอบอ้างเอาโลโก้ของบริษัท แล้วก็ชื่อของบริษัทเนี่ยไปแอบอ้าง
ทำให้ว่าเสียหายเนี่ยฮะทางเราได้ดำเนินการแจ้งความดำเนินคดี
แล้วก็ประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
เพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีถึงที่สุดครับ

ตรวจสอบให้ดีว่าบริษัทที่เขาส่งลิงก์ต่างมาเนี่ยแอบอ้างหรือเปล่า
ส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ของจริงทั้งนั้นแหละ

ก่อนที่จะตกเป็นเหยื่อของกลุ่มคนเหล่านี้นะครับ

ในฐานะสื่อเราก็ไม่อยากให้มีเหยื่อแบบนี้เพิ่มขึ้น